ไปหาเลขไปส่องเลขไปขอพรขอโชคขอลาบกันดีกว่านะจ๊ะ
เริ่มกันที่พระเอกหมอลำคนนี้ดีกว่านะคะ
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงวัดศิวดล
ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวให้ความเคารพนับถือนักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวผู้ล่วงลับ
แม่ฮันนี่ศรีอีสานอย่างมากทีเดียว
ซึ่งมีเวลาว่างเมื่อไหร่ค่ะเจ้าตัวก็จะเดินทางไปไหว้ขอพรแม่ฮันนี่ที่ศาลอยู่เป็นประจำ
ยิ่งใกล้วันสลากินแบ่งรัฐบาลออกด้วยแล้ว
หนุ่มวัดเนี่ยคุณผู้ชมบอกเลยว่าไม่เคยพลาด

เพราะมาทุกครั้งแม่ให้โชคกลับไปทุกครั้งคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวเดินทางไปอีกแล้วแหมไปเก่งเหลือเกิน

แถวนั้นเนี่ยก็บอกว่าจับลูกปิงปองเนี่ยสามลูกล้วงกันขึ้นมาเลย
กับสองลูกเลยนะสามลูกสองลูกเลย
ซึ่งหนุ่มวัดก็ไม่ขัดนะคะทำตามเสียงขอร้องทันที
ลูกสองลูกแหมฉันรู้นะสามตัวกับสองตัวกะจะเอาตรงเลย
โดยตอนที่จับสามลูกค่ะหนุ่มวัดเนี่ยก็จับได้เลข อืม
ส่วนตอนล้วงลูกปิงปองสองลูกได้เลขแปดกับห้า

เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาลุ้นกันวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคุณผู้ชมค่ะอืม
มีอะไรก็เอาไว้ในใจปากกากระดาษเตรียมให้พร้อม
ส่วนข่าวนี้เชื่อว่าเหล่าพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่ดูคลิปนี้จบ
ต้องอยากติดต่อขอให้สาวแก้มบุ๋มและแฟนพี่พีช
ไปไหว้พระทำบุญแถวที่พวกเขาขายลอตเตอรี่อยู่อย่างแน่นอน
มันมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ก็เพราะว่าสาวแก้มบุ๋มเนี่ยเธอไม่ได้ซื้อแค่หนึ่งใบ
หรือว่าสองใบหรือว่าแค่สิบใบ
สิบใบโอ้ยอย่ามาพูดกับแก้มบุ๋ม พันใบเลยเหรอเมื่อกี้

เรียกว่าไปแผงไหนมาเลยจ้ะพ่อค้าแม่ค้า
มาเลยเวลคัมแบบนี้เลย
คือเรื่องเป็นแบบนี้คุณผู้ชมล่าสุดเจ้าตัวเนี่ย
แฟนนุ่มเดินทางไปไหว้พระหลวงพ่อรวย
ที่วัดตะโกค่ะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพื่อถ่ายรายการทำคอนเทนต์ลงช่องยูทูปตัวเองนั่นแหละ
ต้องบอกว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบถูกใจนักเสี่ยงโชคอย่างมาก
ที่บ้านของพี่บุ๋ม ใช่ที่เขาเปย์เยอะๆเนี่ยคนนี้ เอาเหรอเหรอเหรอ
เพราะหลังจากไหว้พระเสร็จมีตัวเลขมาฝากด้วยคุณผู้ชมค่ะ
พร้อมกับพุ่งตรงไปที่แผงลอตเตอรี่เกือบทุกแผงภายในวัดอีกด้วย

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปบางช่วงบางตอนกันนะคะ
เตือนไว้ก่อนเลยนะฟังตั้งใจฟังให้ดีพร้อมกับจดไว้ให้มั่น
แล้วก็เตือนนิดนึงอย่าใจสั่นเด้อ
กำลังจะไปซื้อเลขนะ นี่ไม่สนใจอะไรเลย หาเลขเพิ่มไงเผื่อได้ลาไทยใต้องค์มีไหม ใช่ใช่นี่สองสามแปดนะใครไปตาม สามมาแรงสองตามมาแปดก็ปังสามมาแรงสองตามมาแปดก็ปัง อะไรนะสามมาแรงแปดก็ปัง

เออนะคะเป็นไงถ้าใครฟังไม่ทันเดี๋ยวพูดใหม่อีกทีละกัน
มาแรงสองตามมาแปดอุ้ยก็ปังนะคุณ
สรุปคือวันนั้นเกือบทุกแผงที่วัดตะโกเลย

สอง สาม แปด สอง สาม

คุณดูสิแม่ค้าแม่ขายดีใจกันยกใหญ่เลย
นี่ไฮไลท์ที่เด็กคนนี้คุณผู้ชมดูนะเด็กคนนี้นะ

แล้วพี่พีชเข้าไปทักบอกว่าเอ้ยยังไงขายลอตเตอรี่
เล่นมือถือเสร็จโทรหาแม่เลยแม่

แบบนี้แล้วคนข้างคนข้างบอกว่าอะไรรู้ไหม
พี่คะพี่พีชคะช่วยเหมาหนูด้วยสิ
พี่พีชหันไปอ้าวได้ได้ไหนมาสองสามแปดจัดไปเลย โอ้โห
แต่ว่าที่โชว์หน้าจอนี้มันหนึ่งสี่สี่นะ
แต่ว่าดิฉันเห็นตัวเลขเพิ่มคุณผู้ชมดูซะก่อน แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่
ที่อื่นอาจให้สองตัวสามตัวบันเทิงไทยรัฐเอาไปเลยหกตัว

คุณผู้ชมไปต่อเลยละกันเรื่องแบบนี้มันสนุกสนานจริงดิฉันชอบ
ส่วนนักร้องหนุ่มโชคโชคมงคล
หลังจากเจ้าตัวค่ะโพสต์คลิปภาพแห่งความภูมิใจของตัวเอง
คือการปลดหนี้บ้าน ได้ สำเร็จแล้วสองหลัง ปรบมือด้วย โอ้ย กราบ แม่เอ็นดูใช่

ดูกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่เลยจ้ะจวดเลยจริง
ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับนะคะแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความยินดีค่ะ
แล้วก็ชื่นชมในความเก่งความขยันและความอดทนของเจ้าตัวเป็นจำนวนมาก
และเมื่อคอมเมนต์แสดงความยินดีเสร็จแล้วก็พุ่งเป้า

เอาล่ะ จนภาพแตกแล้ว
มันมีแปดแล้วมันก็มีสาม